พอหมอชนน่านมีการแถลงเสร็จวุ่นวายเลยนะ

รอบนี้ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นเดี๋ยวเอาให้คุณผู้ชมดู
เอาเลือดสาดเลยค่ะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเลือดเลย
รอ
ถอยด้วยนะคะถอยด้วยนะคะ
ดุเดือดแล้วนะคะที่หน้าพักเพื่อไทยค่ะ
นี่แหละค่ะเดือดแล้วเลือดสาดจุดไฟเผา น้ำแดงหรือเปล่า อันนี้เหมือนผ้าห่อ
เลือดอะเลือดจริง เป็นเลือดหมู เอามาสาดแบบนี้ น้ำแดง อ๋อเหรอ
นี่ค่ะเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์นะคะของมวลชนที่บุกมาถึงที่พักเพื่อไทย
กลุ่มมวลชนที่เห็นในจอเมื่อกี้ก็มีใครบ้างอะ
ต้นน้ำมี บุ้งมีตะวันแบกเป็นหุ่นผ้าขาวผ้าขาวดิบอะ ครับ
เอามาราดน้ำมันจุดไฟเผาที่หน้าทางเข้าพัก
คือจะบอกว่าหุ่นตรงนี้
เขาจะแสดงออกว่าคือตัวแทนของเก้าสิบเก้าศพคนเสื้อแดง
แล้วก็คนที่ถูกอุ้มหายช่วงหลังรัฐประหารปีห้าเจ็ดค่ะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นนะตัวแทนมวลชนก็มีการเอาเลือดหมู
สาดใส่กำแพงสาดใส่บันไดทางขึ้นแล้วก็ที่ทำการพัก
เพื่อที่จะแสดงออกให้เห็นว่าเป็นเลือดของประชาชน
ที่ยอมสละชีวิตให้กับพักเพื่อไทย
แต่ท้ายที่สุดสิ่งที่เขาเจอสิ่งที่เขาโดนคือเหมือนกับโดนหักหลัง
อกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมดูความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะ
ยังมีมวลชนบางส่วนจะเข้าไปในพัก
กาดทำยังไงก็ต้องมาพยายามที่จะตั้งกาดเอาไว้ล้อมไว้
ช็อตนี้ก็เกือบจะปะทะเหมือนกันค่ะ
ตอนนี้

แล้วก็ตะโกนสิ่งที่จับใจความได้ ใช่ คว่างเข้ามาเลย

ก่อนหน้าตอนที่มีการเทียบเชิญ ทั้งห้า ครับ
พรรคมา คุยกันที่เพื่อไทยเสาร์อาทิตย์นู้นนะ นะ ครับอ๋อ

แต่ทีนี้พอมาแบบนี้เนี่ยความรุนแรงมันก็เพิ่มระดับขึ้นมา

หลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะเจ้าหน้าที่

เพราะว่าทางพักเองสั่งเปลี่ยนกล้องวงจรปิดจากเดิมเนี่ย
โถงชั้นหนึ่งข้างล่างของพักเนี่ยนะคะ
มันเป็นกล้องวงจรปิดแบบจับได้แต่ภาพอะดอม

ความคมชัดสูงแล้วบันทึกได้ทั้งภาพแล้วก็เสียงด้วย
เพราะไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะมีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นอีกไหม
วางกำลังเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย

เหมือนกับเตรียมรับมวลชนเอาไว้แล้ว
เพราะว่าอย่างกรณีตอนที่มาสาดแป้งตอนนั้นน่ะ

ที่เปิดให้ใครทั่วไปมาก็ได้ไม่ได้สกรีนอะไรเยอะค่ะ
หลังจากนี้คงต้องมีมาตรการเรื่องความปลอดภัยเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ